วันนี้เช้าสดใสพาไปต่างประเทศคุณ

ยกไปทั้งหลังเลย ไม่ใช่ยกเฉพาะบางส่วนคุณ เอาไปไหน

นี่กี่คนแบกเนี่ย เออนะฮะนี่ชาวบ้านเนี่ยช่วยกันย้าย
บ้านทั้งหลังนะฮะเกณฑ์ชาวบ้านทั้งหมู่บ้าน

ดิฉันก็นึกว่าแบบตอกกำลังจะซ่อมบ้านเสร็จ

กับอีกหนึ่งเรียกขวัญ
เหมือนทำพิธีด้วยส่วนหนึ่งนะครับแล้วเวลาเอา

อาจจะขุดหลุมอีกที่ไว้แล้วไงหลุมตามเสาต่างนะครับ

เขาย้ายไปไว้อีกที่หนึ่งห่างออกไปประมาณห้าสิบเมตรเองคุณ
เหตุผลที่ต้องย้ายเพราะว่าเมื่อปลายเดือนเมษายนที่ผ่านมา
บริเวณหมู่บ้านแห่งนี้แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงเนี่ย
ได้รับผลกระทบจากปัญหาพายุฝนตกหนักต่อเนื่อง
มีน้ำป่าไหลหลากแล้วก็มีดินถล่มด้วย
ทำให้มีครอบครัวที่ต้องเดือดร้อนจากเหตุการณ์ดังกล่าวกว่าร้อยครอบครัวนะคุณ
และมีบ้านที่ตกอยู่ในพื้นที่เสี่ยงที่จะดินถล่มอีกหลายหลัง
หลังไหนที่ยังเหลือรอดและก็ยังอยู่บริเวณพื้นที่เสี่ยงดินถล่ม

กว่าจะรื้อจะถอนจะเอาเสามาแต่ละต้นเอาผนังมาเอาเพดานมา
เอาไม้มาแต่ละ พอดีน้ำท่วมพอดีดินถล่มค่ะ
ทำกันไม่ทันเลยใช้วิธีแบบนี้เลย
ใช้แรงสามัคคีจากคนในหมู่บ้านล้วนนะฮะ
โดยหลังจากที่คลิปนี้ถูกโพสต์ไปเมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคมนี้เองคุณ
มียอดผู้เข้าชมคลิปแล้วกว่าสองล้าน
แปดแสนแปดหมื่น ครั้งโอ้โห ชอบจังหวะนี้ที่สุดเลยจังหวะที่ ยกพร้อมกันเนี่ย
ประหนึ่งว่าซ่อมเสร็จแล้วแล้วอยู่ทุกคนก็ ยกขึ้นพร้อมกันน่ะเออ
เห็นแล้วเป็น ไม่สามัคคีทำไม่ได้จริงนะคะเนี่ย
ใช่คุณจะมายกคนเดียวออกแรงคนเดียวสองคนนี้ไม่ไหวนะ
ยกทีเดียวเป็นร้อยเลยนะครับตอนนี้คลิปนี้คนดูสองล้านกว่าคนนะคุณ
เกือบสามล้านนะมีคนแชร์อีกสี่หมื่นกว่าคนโอ้ชอบจังเลย